ไปดูพิธีปลุกเสกพระเครื่องกันหน่อยนะฮะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็เอามา

มาในหูที่กองพระเครื่องเนี่ยฮะคือจะให้คลัง

ก็เอาน้ำมาพ่นอีก
พ่นไฟอะใช่ไหม อ่าโอ้โหท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะเพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเอามาโพสต์เอาไว้ แล้วก็เขียนแคปชั่นข้อความเอาไว้บอกพิธีปลุกเสก ศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะเนี่ยอ่านี่เห็นไหมฮะ แล้วยัง อืม

พระสงฆ์ในคลิปเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นเจ้าวาดวัดแห่ง
ทางภาคอีสาน ไม่แน่ใจว่าที่ท่านต้องทำพิธีปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยบริกรรมคาถา แล้วอาจจะต้องบรรจุพลังธาตุไฟลงไปท่าน อมน้ำ
มันตรงนี้แล้วก็พ่นไฟออกมาท่านมีความเชี่ยวชาญพอหรือเปล่า อืม คือน้องๆหนูๆดูแล้วอย่าไปทำตามเลียนแบบนะฮะ ดูนะ ค่ะ

คือ สิบแปด ธันวาคมเนี่ยทางวัดจะมีการจัดงานใหญ่นะฮะ ทั้งงานทำบุญวันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่เทศเทศรังสี งานอายุวัฒนมงคล ห้าสิบหก ปี
พรรษาของพระครูหมุนเจ้าวาดวัดป่ายังน้อยแล้วก็
มีพิธีบวงสวงวางศิลาเลิกด้วยนะเป็นการจัดสร้างพญานาคองค์ดำแสนสิริจันทรา จะจัด สิบแปด ธันวานะ แต่เย็น สิบเจ็ด ธันวาอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยพระอาจารย์อุทัย จากอำเภอภูเรือจังหวัดเลย นั่นคือพระอาจารย์

ส่วนพระอาจารย์อุทัยเนี่ยหลังจากปลุกเสกเสร็จ เจ้าอาวาสวัดท่านบอกว่าท่านกลับเลย ไม่ได้รองานวันรุ่งขึ้นเลย คงเดินทางเมื่อมาเพื่อปลุกเสกพระโดยเฉพาะ อืม ค่ะ อ๋อ แต่ท่านก็ปลอดภัยดีนะคะ ไม่ เป็นอะไรนะ คะ ค่ะ แสนล้านเหรอคะ กลัวไฟจะพรึบ อะปลอดภัย ดีฮะนี่ รุ่นเจ้าสัวแสนล้านเลยนะ เอาสักองค์ไหมคุณเขียนมาสอน ใช่